ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวหนึ่งนะครับ
ต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่โอ้โหเป็นความเศร้าที่ซ้ำรอยจริงนะฮะ
มีเด็กชายวัยสองขวบจมน้ำเสียชีวิต ที่พระนครศรีอยุธยา
นี่คุณพ่อก็นั่งกอดศพลูกชายอยู่แม่ด้วยนะครับ
ตรงจุดนี้นะครับเป็นบ่อทรายเก่านะครับ
หลังวัดท่าโขลงหมู่สี่ตำบลวัดตูมนะฮะ
พ่อเนี่ยนั่งกอดศพลูกชายวัยสองขวบอยู่นะครับ
คือจมน้ำเสียชีวิตมาสักสามสี่ชั่วโมงแล้วก่อนจะมาเจอศพนะฮะ
พ่อกับแม่มีอาชีพเผาถ่านขายอยู่ใกล้ใกล้ที่เกิดเหตุนะครับ
เมื่อเช้าเนี่ยไปเผาถ่านกันนะแล้วตัวแม่เนี่ยก็ต้องดูแลลูกคนเล็กด้วยนะ
ลูกชายวัยสองขวบนี่คนกลางแล้วฮะ

หาไม่เจอก็ไปบอกชาวบ้านนะขอความช่วยเหลือจากอบตวัดตูม
ช่วยกันออกตามหาก็มางมในคลองนี้เจอศพเด็กจริงนะฮะ
แล้วท่านผู้ชมครับแม่ของน้องเนี่ยบอกว่าตรงจุดเนี้ย
ลูกสาวคนโตเพิ่งจมน้ำเสียชีวิตเมื่อช่วงน้ำท่วมที่ผ่านมานี่เอง
เมื่อไม่นานนี้เองสิคะ ตรงนี้เลยครับวันนี้ฮะ
ลูกชายเนี่ยคาดว่าเมื่อเช้าอาจจะมาเดินเล่นวิ่งเล่นกับเด็กแถวบ้านนะครับ
แล้วก็จมลงไปในคลองนะฮะซึ่งน้ำลึกเมตรครึ่งได้
โอ้โหตำรวจก็บอกว่าเด็กคงเดินมาแล้วก็พลัดตกลงไปนะครับ
ทีนี้อาจจะเป็นช่วงไม่มีใครเห็นก็แน่นอนว่าเด็กสองขวบ
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ
ก็เลยจมน้ำเสียชีวิตนะครับแม่ต้องเตือนกันไว้เลยนะฮะ
เด็กเด็กนี่คลาดสายตาไม่ได้จริงนะครับ ใช่ค่ะ